ก่อนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพรุ่งนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปตรวจสอบบรรยากาศสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกันหน่อยนะคะ
อาจจะไม่ครบทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วไทยนะแต่ไปบางจังหวัดกันก่อนนะคะ
ไปที่จังหวัดตากค่ะคือที่จังหวัดตากเนี่ยมีพิธีบวงสวง
เพื่อที่จะเปิดสารเจ้าพ่อพระวอเป็นอดีตทหารเอกพระเจ้าตาก
คืองานที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นการจัดตั้งศาลขึ้นมาเป็นการสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างความเชื่อมั่น
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของให้เกียรติทางด้านของอดีตทหารเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคนที่ไปร่วมงานเนี่ย มีทั้งส่วนราชการมีทั้งพ่อค้า
มีทั้งประชาชนมีทั้งชาวกะเหลี่ยงปากากยอไปร่วมงานเป็นพันคน
และหลังเสร็จงานเขาไปหาเลขเด็ดกันค่ะที่โคนต้นตะเคียนหลังศาลหลังศาลนะคะ
แขวนไว้หวังจะได้โชคได้ลาบจากการออกสลากในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีวัดอุทุมพระ
รามหรือวัดไผ่แขกในอำเภอเมืองนักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้
หลวงพ่อเสด็จประธานพรเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุประมาณห้าร้อยปีค่ะ
นอกจากนี้ก็มาไหว้หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
เมืองสุพรรณและแม่สบายทิพย์แม่ตะเคียนที่ศาลาภายในวัด นักเสี่ยงโชคที่ได้รับโชคลาภ
พากันเอาสิ่งของมาแก้บนทั้งวันเลยนะคะสาวเนี่ยมารุมล้อมกระซิบที่ข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
บางคนหอมแก้มเลย หอมแก้มรูปปั้นของพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณ
หวังว่าจะได้รับพรมีโชคมีลาบตามความเชื่อ จุดไหนก็ต้องมีนะ อันนี้นะ อ่างน้ำมนต์
อ่างน้ำมนต์ที่นี่อยู่ที่หน้ารูปปั้นพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนี่แหละ
ชาวบ้านเขาก็มามุงดูมาเพ่งหาเลขเด็ดส่วนประชาชนที่เดินทางมาถึงแล้วบางคนก็
ส่วนอีกจุดที่สารแม่สบายทิพย์แม่ตะเคียนทอง
ชาวบ้านจากอำเภอบางบัวทองนนทบุรีค่ะไปที่จุดนี้เลย
คือที่สุพรรณเนี่ยนะมากราบไหว้ขอพรแล้วก็ต้องเอาแป้งมาลูบหาเลขเด็ดจากจุดนี้
โดยลูกชายนะคะที่พามาด้วยเขาบอกว่าเขาเห็นเลข
บอกได้ไหมอะไม่ได้เนอะบอกไม่ได้เนอะแต่เขาเขียนมาบอกไม่ได้ไม่ได้

ก็จะเอาไปเสี่ยงโชคกันไปนะคะใครเห็นอะไรก็ว่ากันไป
ปิดท้ายเมืองโคราชกันหน่อยชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคลาภ
จากต้นมะพร้าวแปลกที่มียอดลักษณะคล้ายเสียญพญานาค
อยู่ในสวนหลังบ้านของประชาชนนะคะบ้านของคุณดอนแวงไทยสงฆ์

ดอนเล่าว่าต้นมะพร้าวต้นนี้มีความแปลกอยู่ที่ยอดค่ะ
เขาจะหงิกงอคดไปคดมารูปร่างคล้ายกับเสียญพญานาค
ส่วนลำต้นสูงไม่ปกติเหมือนต้นมะพร้าวทั่วไปมันจะเล็กนี่นะคะ
พอชาวบ้านทราบข่าวค่ะไปเลยค่ะ
จุดทูปกราบไหว้ขอโชคลาภขอเลขเด็ด
หลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาคมาสถิตที่จุดนี้
ต้นมะพร้าวแห่งนี้แล้วก็มาให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้าน
เคยมีคนถูกรางวัลติดติดมาแล้ว
จากการที่มาไหว้ต้นมะพร้าวต้นเล็กต้นนี้เนี่ยนะคะ